คุณผู้ชมครับเรื่องแรกเป็นเรื่องราวการพัดพลากันของพ่อลูก
พ่อและลูกสาวไม่ได้เจอกันมาสามสิบกว่าปีนะครับ
เพราะว่าผู้เป็นพ่อระหกระเหินเร่ร่อนออกไปหางานทำ
ตั้งแต่ลูกสาวยังแบบเบาะอยู่
จะกลับบ้านมาหาลูกสาวก็ไม่กล้าที่จะสู้หน้า
เพราะถือว่าตัวเองนั้นไม่ได้เลี้ยงดูลูกสาวมาตั้งแต่เล็กเลยนะครับ
แต่ท้ายที่สุดเรื่องราวตรงนี้
พ่อนั้นมาเจอลูกได้อย่างไร

คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะเรื่องราวของผู้ชายคนนี้นะครับ

เหมือนละครดราม่าเลยนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับ

คุณหมอและพยาบาลของโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก

ก็คือนายเถลิงยงภูเขียวอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งบ้านพักในอำเภอทองแสนขัน
หลังจากที่เขาจากบ้านไปนาน
เพื่อไปทำงานรับจ้างที่ต่างจังหวัด
แล้วก็ยังถูกหลอกไปลงเรือประมงในทะเลฝั่งอันดามัน

ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงต้องตรวจถูกตรวจสุขภาพ
ค่อยไล่เลี่ยงกันต่อนะฮะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
โดยคุณทะเลิงก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
ได้ออกจากบ้านไปหางานทำต่างจังหวัดตั้งแต่ปี สองพันห้า
เริ่มทำงานเป็นช่างเชื่อมที่จังหวัดระยอง
จากนั้นก็เดินทางต่อระหกระเหินไปที่สระบุรี
แล้วแต่ว่าจะมีงานให้ทำที่ไหน
กระทั่งไปทำงานที่โรงปูนแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร

เหลือเงินติดตัวเพียงหกสิบบาท
จากนั้นมีคนชวนเขาไปลงเรือประมง
นายเถลิงจึงตัดสินใจไปทำงานในเรือ

ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างทรมานบนเรืองานหนัก
ไม่ได้รับค่าจ้างแม้แต่บาทเดียว
และลงจากเรือไม่ได้นะครับ
หาปลาครับทำหน้าที่ประมงอย่างเดียว อ๋อ แล้วขี่

สิบกว่าปีสิบห้าปียังไม่ ขึ้นมาครั้งหนึ่ง

ในนั้นมีแบบทำร้ายร่างกายมีการได้ไหมมีไหมมีไหม
ก็มีกันบ้างตีกันบ้างบางที

ก็ไม่ได้หนีครับส่งเข้าฝั่ง
พอส่งข้อความแต่เราไม่ได้เงินกลับมาเลยใช่ไหม

ก็มาตามมาตามปั๊มขอรถเขาติดมาที่
มาถึงกรุงเทพเยอะๆจะได้ ไวๆจะได้มีงานทำ
ขึ้นฝั่งที่ไหนฮะเขามาขึ้นฝั่งที่ ที่พังงา

จากชีวิตที่ต้องระหกระเหินจากอุตรดิษฐ์บ้านเกิด
ก็ต้องเดินทางไปทั้งระยองไปสระบุรีไปสมุทรสาคร
แล้วก็ลงเรือประมงสิบห้าปีไม่ได้ขึ้นฝั่ง
ใช่ จนกระทั่งตัดสินใจขอลงเรือที่จังหวัดพังงา
เงินทองที่ตอนแรกควรจะได้เป็นค่าจ้างเขาบอกไม่เอาแล้ว
เพราะชีวิตบนเรือทรมานเหลือเกิน
จากนั้นเองนะฮะก็ตัดสินใจโบกรถสิบล้อ
เพื่อมาหางานทำในกรุงเทพมหานคร
ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทนะครับไม่มีแม้แต่บัตรประชาชน
ก็มาหางานทำต่อสู้ชีวิตในเมืองหลวง
รวมแล้วเขาหายจากบ้านไปสามสิบปี
ย้ายมาทำงานรับจ้างบริษัทรับเหมาก่อสร้างเล็กแห่งหนึ่ง
เพื่อเลี้ยงชีพในจังหวัดนครปฐม
พอเก็บเงินได้เก็บเล็กผสมน้อย
จนมีเงินซื้อรถจักรยานยนต์คันเมื่อสักครู่นี้
เขาเลยตัดสินใจปั่นรถจักรยานยนต์คันนี้กลับบ้าน

เพราะคิดถึงครอบครัวและลูกที่ทิ้งไปตั้งแต่ยังแบบเบาะ
โดยใช้เวลากว่า สิบห้า วันนะครับ

ปั่นไปมาวนเวียนอยู่หน้าบ้านสามวัน

เนื่องจากไม่เคยเลี้ยงดูลูกเลยและไม่เคยติดต่อกลับ

มีคนรู้จักเขาและจำได้
นำเรื่องของเขาไปบอกให้กับลูกสาว
ลูกสาวจึงออกมารับกลับเข้าบ้าน

รู้สึกดีใจที่สุดในชีวิตที่ได้กลับบ้านครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี
แล้วก็อยากขอบคุณลูกสาวที่ไม่ทิ้งตัวเขา
ถึงแม้ว่าจะไม่เคยได้มาดูแล
ในความเป็นพ่อเลยนะฮะ

ใช่นะครับด้านของนางสาวนัทธมนต์
ยงภูเขียวอายุสามสิบเอ็ดปีลูกสาวก็บอกว่า
จากไปตั้งแต่ตัวเองอายุไม่กี่เดือน
กลับมาเยี่ยมบ้านหนึ่งครั้งตอนที่เธออายุสองขวบ

จากนั้นก็ขาดการติดต่อและหายตัวไปเลย
ส่วนแม่ของเธอนั้นก็เสียชีวิตไปตั้งแต่ตัวเอง

เพราะว่ามีปู่แล้วก็มีย่าทำหน้าที่แทนพ่อแม่
เมื่อมีคนรู้จักมาบอกว่าพ่อเนี่ย
กลับมาวนเวียนอยู่แถวบ้านแล้ว เธอรู้สึกดีใจมาก
ตอนที่ไปรับก็จำพ่อไม่ได้ก็ถามว่านี่ใช่พ่อหนูหรือเปล่า
พ่อบอกว่าใช่เธอเองรู้สึกดีใจมากนะครับ
จากนั้นก็พาพ่อกลับบ้านด้วยกัน
โดยไม่คิดไม่ฝันว่าชีวิตนี้จะได้เจอหน้าพ่ออีกนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าน่าสงสารมากนะคะ
คือเรื่องราวฟังคุณสืบสกุลเล่าแล้วก็เหมือนละครจริง ๆ
ใช่ฮะระหกระเหินไปจังหวัดต่างกว่าจะมาเจอลูกอีกทีนะครับ
ลูกก็อายุสามสิบกว่าแล้วนะครับ